นี่แหละเรื่องราวของลูกคลั่งยาแล้วมาทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ยังไม่หมดคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นคือด้านหลังเนี่ยค่ะที่จะเอาให้ดูต่อไปเนี่ยนะ
ครอบครัวนี้เมื่อปีหกสี่เขาถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านนะ
พ่อแม่ก็แบ่งเงินให้ลูกไปบริหารจัดการเอาคนละส่วนคนละส่วน
แต่ว่าลูกคนนี้เอาเงินไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้สุดท้ายเงินหมด
แล้วมาขอแม่ มาขอแม่เมื่อแม่ไม่ให้ก็ทำร้ายแม่แล้วนี่ค่ะ
ให้แม่กราบเท้าในห่วงเดือนนี้เดือนวันแม่
แบบนี้เลย ไม่ได้มองผิดค่ะ ครับ
เสื้อฟ้าฟ้าที่ลงไปคุกเข่าอยู่กับพื้นแล้วลูกเดินมาเงื้อเงื้อแบบเนี้ย
นั่นคือแม่นะคุกเข่าลงไปแล้วยกมือไหว้
จะกราบเท้าลูกอะคุณผู้ชม อุ้ยแล้วมือขวาเขาเหมือนถือมีดหรือเปล่า
ใช่ มันแหลมอะ นี่ไม่ใช่แค่ช็อตแรกนะ
มันมีช็อตก่อนหน้านี้ที่ไปทำร้ายพ่อมาแล้วด้วยแล้วนี่เข้ามาทำร้ายแม่
ภาพนี้เห็นแล้วสะเทือนใจเหลือเกิน
คุณผู้ชมแม่ก้มลงกราบลูกชายวัยสี่สิบเอ็ดปี
แล้วลูกถือมีดมาเงื้อจะจ้วงแทงแม่
สั่งให้แม่กราบเท้า และที่บอกว่านี่ไม่ใช่ช็อตแรก
ให้ดูเหตุการณ์ตอนแรกก่อนที่จะมาหาแม่เนี่ยไป ไปเจอพ่อมา
นี่ค่ะโอ้โหชกไปที่หน้าแล้วพ่อก็แก่แล้วอะ
อยู่อยู่บนมอเตอร์ไซค์แบบนี้เนี่ยทำร้ายพ่อจนพ่อแบบไม่ไหวอะ
จะลงมาแล้วพ่อก็ยังประคองรถมอเตอร์ไซค์แต่ดูลูกสิลูกเงื้อมือแบบนี้
แล้วมือเขากำอะไรอยู่ด้วยนั่นน่ะ อาวุธหรือเปล่า ก็นี่เนี่ยแหละ
ใช่นี่แหละค่ะที่จะทำร้ายพ่อมีดนี่แหละจะแทงพ่อ
แล้วดูดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงจริงอะ
เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาแต่มาเป็นข่าวในเดือนนี้เนี่ยนะ
แล้วคดีไม่มีความคืบหน้าก็เลยต้องร้องกันจอมพลังค่ะ
ให้ช่วยเหลือหน่อยให้มาจัดการหน่อยซิ
ผู้ก่อเหตุคนนี้จะทำทั้งพ่อทั้งแม่เขามีลมหายใจเพราะสองคนนี้
แต่ท้ายที่สุดคือคิดจะฆ่าพ่อฆ่าแม่เพราะว่ายาเสพติดเหรอ
ตบพ่อจนล้มเลยอะ ใช่ใครเห็นภาพนี้หลายคนดูรับไม่ได้อะค่ะ
ทนดูต่อไม่ได้นักข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้นะ
อยู่ที่เวียงป่าเป้าที่เชียงรายคุยกับคุณพ่อ
พ่อเล่าให้ฟังย้อนไปสองปีที่แล้วปีหกสี่
พ่อถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านก็มีลูกอยู่สามคนใช่ไหม
เอาไปเท่านี้นะเองเอาไปเท่านี้ส่วนเองเอาไปเท่านี้
และให้หลานด้วยคือให้เท่ากันนั่นแหละ
ตัวพ่อเองเอาเงินไปซื้อที่ดินเอาไปสร้างบ้านเอาเงินก็หมดแล้ว
แล้วลูกคนเล็กเอาเงินที่พ่อให้ไปซื้อที่ดินท้ายหมู่บ้าน
เอาไปลงทุนเหรอทำให้มันงอกเงยเหรอ
เอาไปปลูกบ้านอยู่กับเมียก็ให้เมียปลูกผักขาย
แล้วเงินบางส่วนก็มีการจัดสรรอุ๊ยดิฉันเรียกเอาใหม่
ดิฉันไม่เรียกจัดสรรสิเพราะไอ้เงินบางส่วนที่เขาเอาไปเนี่ย
เขาไปซื้อยาเสพติดมาเสพ ตังค์หมดน่ะทำไงอะ
มาขอจากแม่แม่ขอตังค์หน่อยจะไปซื้อยา
ตังค์แม่ก็ไม่มีให้ลูกไม่เชื่ออะไร
ถูกลอตเตอรี่มาสิบสองล้านแม่จะไม่มีตังค์ใช่เหรอ
นี่ค่ะเลยบังคับทำร้ายแม่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
โดนจับหรือยังลูกชายคนดีคนนี้โดนแล้วค่ะ
ตำรวจจับแล้วนะและเขาก็สำนึกผิด
คุณผู้ชมภาพสองช็อตที่จะให้ดูเมื่อกี้สั่งให้แม่กราบเท้าตัวเองใช่ไหม
เดี๋ยวช็อตต่อไปนี้จะให้ดูค่ะสำนึกผิดได้แล้ว
ก็ก้มกราบเท้าพ่อแม่ที่โรงพักขอขมากับสิ่งที่ทำลงไป
นี่ไงเห็นไหมสองมุมสองอารมณ์เลยเมื่อกี้สั่งให้แม่กราบเท้าตัวเอง
ส่วนหนี้ตัวเองก้มลงกราบเท้าพ่อแม่แล้วถามหน่อยพ่อแม่เอาเรื่องเอาความไหม
หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่เอาเรื่องหรอกสงสารลูกรักลูก
เงาไผ่ก็ครับพ่อทำตาขึ้นว่าเออตาถึงตายแล้วเหรอครับนี่นะครับ ไม่ดูมันเพราะว่าดูหลานตัวเองครับไม่ดูหลานตัวเอง
นี่คือพ่อเหรอ ใช่พ่อที่โดนทำร้ายเมื่อกี้
พ่อที่โดนเงื้อมือโดนชกหน้าคนนี้แหละ
แต่พ่อบอกว่าขอแค่ให้เขาอยู่สุขสบาย
ได้กลับมาอยู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน

ถามว่าอะไรล่ะเม็ดครึ่งยาเสพติดเสพยาไปเม็ดครึ่ง
แล้วอาการยังขนาดนี้นะคุณผู้ชม

จะได้เห็นความร้ายแรงแล้วก็พิษภัยของยาเสพติดค่ะ

ว่าก่อเหตุตามกล้องวงจรปิดที่เห็นจริง

โดยใช้อาวุธด้วยเพราะว่ามีมีดตำรวจ
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
โอ้โหมันเห็นหลายมิติเลยนะในข่าวนี้

ไม่ใช่ใครจะถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านได้บ่อย